ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณห้าสิบสามเห็นจะได้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมเกิดอาการคลุ้มคลั่งจับตัวเองเป็นตัวประกันใช้ตะใบ
ไม่ใช่ตะใบเหล็กนะตะใบเล็บตะใบเล็บอันเล็กอะค่ะ
จี้คอตัวเองสุดท้ายร้อนถึงตำรวจต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อมค่ะ
เอามีดจ่อ มีดจ่อคอตัวเอง หนึ่งอย่าเข้าไปหนึ่ง

คือตอนแรกเนี่ยดูไกลคิดว่าเป็นมีด ครับ
ลักษณะเป็นมีดปอกผลไม้ปลายแหลมอะไรแบบนี้นะคะ
แต่พอดูใกล้สักนิดหนึ่งมันคือตะใบตะใบเล็บอะ

อันเล็กค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาไปอยู่ที่ป้อมยามของโรงพยาบาลหาดใหญ่มอหาดใหญ่นะคะ
แล้วเห็นตำรวจไหมคะนับสิคะว่ากี่ชีวิต

นายเห็นจะได้ค่ะต้องระดมกำลังใช้คำนี้แหละระดมกำลังเข้ามานะคะ

คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนั้นก็ตกใจ
เพราะว่าโรงพยาบาลมอหัดใหญ่ตรงนั้นคนพลุกพลาดเยอะมากนะคะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมตำรวจมาเป็นสิบนาย
ปรากฏว่าใช้เวลาสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน
สงบไหมยอมไหม
ยอมค่ะยอมวางตะใบลงนะคะ
ตำรวจเอาตัวออกมาจากป้อมยามตรงนี้
ไม่ต้องใช้กำลังกันเลย พูดดีๆเขาก็เข้าใจนี่ ครับ
ตบไหลกันไปนั่งก่อนนั่งคุยกันค่ะ
ทีนี้นอกจากจะคุยกับชายคนก่อเหตุแล้ว
ไปคุยกับรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าบอกว่าคืออย่างนี้คุณตำรวจ
ก่อนเกิดเหตุนะมีญาติของผู้ชายคนนี้
พาผู้ชายคนนี้ขึ้นรถกู้ภัยมาส่งที่โรงพยาบาล
ตอนที่มาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่ง
คุมสติตัวเองไม่ได้เอะอะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องด้วย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเห็นแบบนั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมก่อน
พยายามช่วยเหลือก่อนพยายามช่วยตัวเองก่อน
คือเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ก่อนที่จะไปแจ้งตำรวจ
แต่ถามว่าเขายอมไหมเขาไม่ยอมค่ะ
สติแตกคลุ้มคลั่งแบบนั้นพูดอย่างเดียวเลย
อยากเจอลูกชายแล้วก็อยากเจอน้องชายนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ชายคนนี้อาการท่าทางหวัดระแวง
กลัวว่าจะไปทำร้ายคนอื่นสุดท้ายแล้วไม่ยอมให้จับตัว
ต้องแจ้งตำรวจมาช่วยนะคะ
รอปภต้องไปแจ้งตำรวจให้มาช่วย
ระหว่างนั้นตอนที่โทรแจ้งตำรวจ
ผู้ชายคนนี้ไปเอาตะใบเล็บจากไหนไม่ทราบ

อ้าวจริงแล้วเขาเป็นใครมาจากไหน

คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยนี่ไงความจริงก็คือความจริง
ลูกชายมีอาการหลอนหูแว่ว
หูว่าวตลอดเวลาว่าจะมีคนมาทำร้ายร่างกายตัวเอง
ก็เลยให้ญาติญาติเนี่ยพาขึ้นรถตู้กู้ภัยมาส่งที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่

แต่ลูกชายก็เกิดอาการคลุมคลั่งอีก
แม่เชื่อลึกว่ารู้ไหมคะว่าผลพวงจริงแล้วมันเกิดจากอะไร

ยาบ้า ติดยาบ้าเสพยาบ้าจนหลอนค่ะ นั่นแหละครับ